ขออัปเดตตัวเลขล่าสุดที่เกี่ยวกับไวรัสโคโรนา
ยอดผู้เสียชีวิต สี่ร้อยเก้าสิบสอง คน

อยู่นอกที่เสียชีวิตนอกประเทศจีนมีมีสองคน
คือที่ฟิลิปปินส์หนึ่งคนฮ่องกงหนึ่งคน
และที่ตั้งข้อสังเกตก็คือว่าเมื่อวานวันเดียวเนี่ย เมื่อวาน
ซืนวันเดียวเสียชีวิตหกสิบห้าราย
ถ้าดูตัวเลขยอดผู้ป่วย ทั่วโลก สองหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบแปด คน
เฉพาะที่จีน สองหมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบแปด คน

สถานการณ์แบบนี้ แล้วแต่มุมมองว่าใครจะมองยังไง
หนังสือพิมพ์ก็เลยพาดหัวไปคนละทิศคนละทาง
ไทยโพสต์เนี่ยพาดหัวว่า โลกระส่ำ ไวรัสอู่ฮั่นขยายวง
โรคระส่ำไวรัสอู่ฮั่นขยายวง
แต่ผู้จัดการพาดหัวว่าฮูคือองค์การอนามัยโลกชี้ไวรัส ไม่ระบาดขั้นรุนแรง
นี่เรื่องของตัวเลขสถิติเอาไว้แค่นี้ก่อน
ทีนี้ เรื่องที่จะชวนคุยวันนี้ก็คือว่า
ระยะที่เราให้ความสนใจกับการป้องกันแก้ไขปัญหาไวรัสอู่ฮั่นเนี่ย
มาตรการที่ออกมาเรารู้ครับว่ามันต้องกระทบ ต่อภาคส่วนธุรกิจ แง่แง่
โดยเฉพาะภาคส่วนธุรกิจการท่องเที่ยว
แต่ว่าเราก็คิดตรงกันว่าไม่เป็นไร เอาเรื่องชีวิตคนก่อน
เรื่องเศรษฐกิจเรื่องธุรกิจ เอาไว้ทีหลัง
เอาชีวิตคนก่อน ทีนี้พอมาถึงวันนี้
เราเริ่มมองเห็นมันถึงจุดที่เราจะต้องคิดถึงเรื่อง
การเยียวยาคนที่ได้รับผลกระทบอย่างจริงจังแล้วล่ะครับ
เพราะว่ามาถึงวันนี้มันเริ่มเห็นความชัดเจนว่า ภาคส่วนธุรกิจ มันเสียหายยังไง
ผมยกตัวอย่างสองเมืองสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว
ภูเก็ต ภูเก็ตเนี่ย มีหัวข่าวว่าภาคธุรกิจท่องเที่ยวภูเก็ตยื้อสุดชีวิต
ขอซอฟต์โลนสองหมื่น สองหมื่นล้านนะ กู้วิกฤตจานจีนที่หาย
รายละเอียดก็คือว่านักท่องเที่ยวหายไปแล้วตอนนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
หายไปแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ รายได้จากการท่องเที่ยวหายไป สองหมื่น ล้านแล้ว
เขาประเมินกันว่าผลกระทบจะต่อเนื่องไปไม่ต่ำกว่า แปด เดือน นี่ที่ภูเก็ต
ถามไปที่ผู้ประกอบการรถบัส เวลาเขาจะรับส่งขนส่งนักท่องเที่ยวรถบัสทั้งหลายเนี่ย
ตอนนี้บอกว่า เกือบทุกคัน จอดอยู่กับที่ หนึ่งพันสองร้อย คันจอดนิ่งแล้ว
ท่านคิดดูว่าคนขับโชเฟอร์ คนเด็กรถทั้งหลายเกี่ยวข้องกันเนี่ย
เขาจะลำบากกันยังไง ผู้ประกอบการกิจการเรือ
ต้องจอดเกือบหมดทุกลำแล้วเวลานี้ ที่ภูเก็ต

คนทำงาน ลูกจ้าง ขาดรายได้ ครอบครัวเดือดร้อน
เราต้องไม่ลืมนะที่ผ่านมาเนี่ย
ตัวเลขท่องเที่ยวของภูเก็ตแต่ละปีเนี่ยสิบสี่ล้านคน
ในสิบสี่ล้านคน เป็นชาวต่างชาติเสียสิบล้านคน
ในสิบล้านคนที่เป็นชาวต่างชาติคนจีนซะเกือบครึ่งหนึ่ง
ฉะนั้นพอคนจีนหาย
แล้ว ต่างชาติอื่นก็พลอยหายไปด้วย มันจึงเกิดภาวะอย่างที่บอก
นักท่องเที่ยวไทยแต่ละปีไปภูเก็ต สี่ล้านคน
ล้านคน ตอนนี้ก็ก็อาศัยแต่นักท่องเที่ยวไทย
ทีนี้จากภูเก็ต ไปดูผลกระทบที่เชียงใหม่ขึ้นเหนือ
เชียงใหม่เนี่ย กรุ๊ปทัวร์หายเกลี้ยงเลยครับ
กลุ่มที่มาเที่ยวกันเอง เหลือแค่ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
เขาคาดการณ์ว่าเงินหายไปจากระบบไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทต่อเดือน
ที่เหลืออยู่ก็เป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มยุโรปอเมริกา
เป็นกลุ่มที่ เขาจองเขาติดต่อเขาวางแผนเอาไว้ก่อน
เขาจองห้องเอาไว้ก่อนเขาจองโน่นจองนี่เอาไว้ก่อนเขาก็มาตามโปรแกรม
แต่ว่าหลังจากนี้ จะเป็นยังไงต่อ อันนี้น่าห่วง
เชียงใหม่นั่นเจอ เจอสองเด้งเลยครับ
มาเจอเรื่องไวรัสอู่ฮั่นเข้าไปอีก ก็ยิ่งแย่หนัก
นี่คือเมืองท่องเที่ยวสองเมืองใหญ่ ที่ยกตัวอย่างมาเห็นว่า
เสียหายยังไง เมืองท่องเที่ยวอื่นๆเจอแบบนี้ทั้งนั้น พัทยา
ก็ใกล้เคียง แบบนี้ เมืองท่องเที่ยวพัทยาระยองกระบี่ที่
ไหนที่ไหนเนี่ยใกล้เคียงกันหมดแต่ยกตัวอย่างเอาภูเก็ตกับ
เชียงใหม่มาให้เห็นสภาพว่ามันเกิดยังไง และนี่คือเหตุผลที่
ว่า คอรมอ อนุมัติมาตรการออกมาเมื่อวาน มาตรการช่วยเหลือภาค
ท่องเที่ยวเนี่ย มีหลายรูปแบบครับ หนึ่งมาตรการด้านภาษี อันนี้
สำหรับผู้ประกอบกิจการท่องเที่ยว เวลาจะยื่นแบบเสียภาษีเนี่ย
ปกติภายในมีนา แต่ตอนนี้เขาเลื่อนยืดไปว่าให้แสดงรายการ
ชำระภาษีออกไปถึงเดือนมิถุนายน ปีหกสาม ยืดออกไป สองมาตรการ
ขยายเวลาผ่อนชำระหนี้และค่าธรรมเนียมทั้งหลายทั้งปวง ที่
กิจการท่องเที่ยวกำลังเดือดร้อนกันอยู่ ซึ่งหลายธนาคารก็ก็
ขานรับแล้ว ว่าจะผ่อนปลนให้ แต่ว่า เรื่องนี้ ต้องดูให้ดี
นะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเวลามีมาตรการอะไรเกี่ยวกับท่าน

จะมีข่าวว่าธนาคารขานรับธนาคารตอบสนอง แต่ว่าพอ พอเอา

คนในธุรกิจภาคส่วนเหล่านั้น เดินไปติดต่อธนาคารไม่ได้
เป็นไปตามที่ เป็นข่าว ไม่ได้เป็นไปตามที่เป็นข่าวไม่ได้
ยืดเวลาให้จริงยืดโน่นอะไรก็ไม่ได้ เขาก็มีเหตุผลของ
ประกันก็ไม่จำเป็นต้องมีคล้ายๆออกข่าวมากู้ง่าย ไม่ลำบาก
ไม่ได้ง่ายอย่างนั้นเลย ธนาคารเขาก็ห่วงว่ากลัวจะหนี้ศูนย์
เขาก็ยังเข้มงวดกวดขันเขาก็ต้องให้แสดงหลักฐานเรื่องนั้น
เรื่องนี้ ซึ่งที่สุดกู้ไม่ได้ กู้ไม่ได้แต่นโยบายดี คราวนี้
ก็เหมือนกัน นโยบายดีที่ต้องการจะช่วยเหลือภาคส่วนท่องเที่ยว
ในหลายนโยบายแต่ต้องไปดูด้วยนะ ว่านโยบายเหล่านั้นเนี่ยทำ

มีนักธุรกิจภาคท่องเที่ยวเขาบอกว่าไหนๆจะจะช่วยจะคลี่
คลายปัญหากันแล้วเนี่ย ช่วยล้างบาง ช่วยล้างบางกลุ่มมาเฟีย กลุ่ม
ที่หาผลประโยชน์กลุ่มที่รับสวยกับกิจการท่องเที่ยวเสียด้วย

เพราะว่าตอนนี้เดือดร้อนกันมาก ที่ผ่านมาเนี่ยเอาเถอะ มันมี
รายได้ กิจการเฟื่องฟูก็ไม่เป็นไร แต่ว่าวันหนึ่งกิจการมัน
แย่รัฐบาลก็ลงไปดูแล ฉะนั้นพวกที่ ได้ผลประโยชน์ขี่หลังขี่
คออยู่กับวงการธุรกิจท่องเที่ยวในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็น
มาเฟียหรือคนในเครื่องแบบ รัฐบาลต้อง ต้องใช้โอกาสนี้ไปแก้
ปัญหาว่าอย่าทำเขายิ่งลำบากอยู่แล้ว อย่าให้เขาลำบากขึ้นไป
อีก เอาละวันนี้ก็เอาเรื่องนี้มาฝากหน่อยว่า ภาคธุรกิจท่อง
เที่ยวเขาเสียหายยังไง เขาให้ความร่วมมือ แต่ว่าเขาควรจะได้
รับการดูแลอย่างจริงจังฮะคุณกอล์ฟครับคุณน้ำแข็งครับ